คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมว่าราคากุหลาบอาจจะแพงขึ้นเรื่อย
จนกระทั่งวันวาเลนไทยเลยแหละ

ที่อาจจะสตุ้งสตังค์ปีนี้มันไม่ค่อยดี

จะแนะนำวุ้นกุหลาบมัดใจสาวครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละฮะมีดอกอื่นด้วยนะครับ
เป็นฝีมือการทำของนางสาวพัชราพรขุนทองนะครับ
ทำออกมาขายผ่านช่องทางออนไลน์ในทุกเทศกาลเลย
แล้วก็ยิ่งใกล้วันวาเลนไทยแบบนี้นะครับ
สั่งซื้อเข้ามารัวโดยเฉพาะวุ้นดอกกุหลาบครับ
นางสาวพัชราพรเล่าบอกว่าอยู่บ้านว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปหาวิธีทำวุ้นประเภทต่างๆดูนะครับ
เริ่มแรกเห็นไหมทำกินเองอีกแล้วนะครับทุกวันเลยที่เราเอาเรื่องแบบนี้มาอ่านทำเองก่อนลองดูก่อน
อเดอร์ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะวุ้นรูปดอกกุหลาบแล้วก็วุ้นรูปดอกไม้ต่าง
บางคนสั่งแบบนี้ฮะเป็นถาดกระบองเพชรเล็ก

บางคนสั่งเป็นวุ้นดอกไม้แล้วก็มีธนบัตร
แบบนี้ให้แฟนนี่อันนี้แบบกระบองเพชรเมื่อสักครู่
ส่วนวันวาเลนไทยเนี่ยแน่นอนวุ้นดอกกุหลาบหลากสีสันจัดเป็นถ้วย
มีไว้ขายแบบนี้นะครับเริ่มต้นที่ถ้วยเล็กสิบแปดบาทเท่านั้นเอง
ถ้าใหญ่ขึ้นมาขึ้นมาหลายดอกนะครับก็ราคาสี่สิบห้าบาท
พึ่งน้อยหอยเป็ดแต่ขายวุ้นดอกกุหลาบเออนะฮะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า เก้า สอง สอง หก ห้า นะครับ
แคปหน้าจอหรือถ่ายรูปไว้ได้นะครับ